คุณผู้ชมค่ะบ้านนี้ท้องอยู่ยังไม่คลอด
ส่วนบ้านนี้คลอดมาแล้วสิบเดือนคุณผู้ชม
เวลาผ่านไปไวมากคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับน้องคิดลูกชายสุดหล่อของคุณแม่รถเมคันนึง

บอกเลยว่าน้องคิดเนี่ยเขาเป็นเด็กแบบร่าเริงสดใส

เออดูตามแล้วแบบเอิ๊กอาร์ก
เรียกว่าวัยกำลังน่ารักจนแบบหลงกันทั้งบ้านเลย
เลี้ยงก็ไม่ยากนะแต่ก็มีเฮี้ยวบ้างตามวัย
ส่วนคุณแม่รถเมย์บอกตอนนี้โดนถามตลอดว่า
อ้าวคนที่สองเอาไงดี

สามีก็เล้าอุ๊ยคุณสามีสะกิดเหรอ

พี่รถเมย์ค่ะบอกตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าตัวนี่แหละจ้า

ใจหนึ่งก็อยากมีอีกใจหนึ่งก็โอ๊ยโอดโอยไม่เบาเหมือนกันจ้ะ

ตอนแพ้ก็รู้สึกเลยบอกว่าไม่เอาแล้วไม่อยากมีอีกคนนึง
พอคลอดเสร็จอยู่ในช่วงที่แบบว่าลูกอ้อแอดูน่ารักดีเออน่ามีอีกคนนึง

คือตอนนี้มันกลายเป็นกลับไปกลับมาตลอดเวลาเลย

จริงคุณพ่อเขาอยากให้มีอีกคนนึงคุณสามีอะค่ะ
เขารู้สึกว่าแบบมีพี่น้องมันดูแบบดีจะได้มีเพื่อนมีอะไรอย่างนี้
แต่แม่เหนื่อยครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับคุณแม่เนาะ ครับ

ตอนเนี้ย พักก่อนแป๊บนึง โอ้ยเข้าใจอยู่กว่าจะท้องกว่าจะคลอดนะแม่เนาะ

ขนนกเขาแฟชั่น